ดาบตำรวจนายหนึ่งขับรถไปรับแฟนอายุสิบแปดปี
กะว่าจะไปทำธุระข้างนอก
ระหว่างทางขับไปได้ระยะหนึ่งปรากฏว่า
เสียงข้อความในโทรศัพท์มือถือของฝ่ายชายดังขึ้น

พยายามที่จะหยิบมาดูหยิบกระเป๋ามาดู
ปรากฏว่าตอนนี้แหละค่ะในกระเป๋ามันมีปืนอยู่ด้วย
ยื้อแย่งกันไปยื้อแย่งกันมาแล้วปรากฏว่าปืนลั่น
ปืนลั่นค่ะปรากฏว่าผู้หญิงค่ะ
ได้รับบาดเจ็บสาหัสนะเพราะไปโดนท้ายถอย

กระสุนไปเจาะท้ายทอยคือไม่แน่ใจว่าลั่นอีท่าไหน
แต่ว่าแฟนนุ่มเขาที่เป็นตำรวจบอกแบบนี้นะคะ ค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสักประมาณตีห้าที่ผ่านมา
เป็นเหตุการณ์ตำรวจสพช้างเผือกไปตรวจสอบ
ผู้หญิงถูกยิงได้รับบาดเจ็บแล้วก็ถูกนำตัวไปส่งที่
โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ ซึ่งจากการตรวจสอบ
ทราบชื่อคนเจ็บก็คือเป็นผู้หญิงอายุสิบแปดปี
เป็นชาวจังหวัดเชียงใหม่นั่นแหละค่ะถูกยิงด้วยปืนเข้าที่
บริเวณท้ายทอยกระสุนฝังในได้รับบาดเจ็บสาหัส
โดยมีดับตำรวจคงศักดิ์กองเงินอายุสามสิบห้าปี
เป็นเจ้าหน้าที่ชุดปรับรามยาเสพติดสพเมืองเชียงใหม่
แฟนนุ่มของผู้บาดเจ็บยืนรอให้ปากคำกับพนักงานสอบสวน
สี่ประตูหมายเลขทะเบียนกไก่จจานสี่หนึ่งห้าห้าสกลนคร
รถคันนี้เป็นของดาบตำรวจคงศักดิ์
นี่คุณ คราบเลือดแบบนี้ โอ้ คราบเลือดมันโดนเกือบทุกส่วนของรถเลยนะคะ
ในรถยังไปพบปลอกกระสุนปืนขนาด สิบเอ็ด มิลลิเมตร หนึ่งปลอกตกอยู่ด้วย
แล้วก็อาวุธปืนพกสั้นขนาด สิบเอ็ด มิลลิเมตรข้างในเนี่ยในรังเพลิงเนี่ยนะคะ

ในกระเป๋าของดาบตำรวจคงศักดิ์ก็มีอุปกรณ์ต่าง
ไม่ว่าจะเป็นกุญแจตำรวจเขาก็เลยเก็บไว้เป็นหลักฐาน
แล้วก็นำตัวไปสอบปากคำที่โรงพัก
ทีนี้หลังเกิดเหตุพันธ์ตำรวจเอกสุคล
ศรีอรุณเป็นรองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดเชียงใหม่
เดินทางมาติดตามความคืบหน้าของคดีก็บอกว่า
ก่อนเกิดเหตุดาบตำรวจคงศักดิ์ขับรถกระบะไปรับแฟนสาว
อายุสิบแปดปีที่บ้านพักของแฟน
แล้วก็ขับมาตามถนนพอมาถึงหมู่บ้านร่มเย็น
มีโทรศัพท์เนี่ยโทรศัพท์ของแฟนนุ่มเนี่ยมีสายลักษณะคือเหมือนเป็นข้อความมาเข้ามา
มีปากเสียงกันค่ะทะเลาะกันอย่างรุนแรง
ก่อนที่ผู้บาดเจ็บพยายามที่จะคว้ากระเป๋าสะพายของดาบตำรวจคงศักดิ
ก็คือฝ่ายชายมาที่อยู่ในรถ
จังหวะนี้เกิดอาการยื้อแย่งกันไปยื้อแย่งกันมา
แล้วปืนมันลั่นลั่นออกมาหนึ่งนัด
กระสุนไปถูกท้ายถอยของฝ่ายผู้หญิง
กระสุนฝังในตอนนี้ผู้หญิงอาการสาหัสนะคะ
ก็เลยพยายามที่จะนำตัวไปส่งโรงพยาบาล
พนักงานสอบสวนก็เลยเบื้องต้นแจ้งข้อกล่าวหากับดับตำรวจคงศักดิ์
คือกระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บสาหัส
แล้วก็ต้องมีการดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ